เหตุการณ์ที่ร้อยเอ็ดนะครับเป็นโกดังแห่งหนึ่ง
ปรากฏว่ามีเซลล์สองคนอายุสามสิบกว่า
ไปต่อยเซลล์อายุห้าสิบกว่า

เขาบอกว่าทำไมลุงเป็นคนขี้ฟ้องแบบนี้
ทำไมขี้ฟ้องนักเหรอต้องโดนแบบนี้
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและนี่คือภาพหลักฐานครับ

ใช่ค่ะเป็นเป็นที่เขาเขียนใน
ภาพจากวงจรปิดครับพี่มิ้วคุณผู้ชมฮะ
ในวงกลมสีแดงมุมนี้อาจจะมองเห็นและแยกยากหน่อยว่าใคร เป็นใคร ค่ะ

จะเห็นเลยว่า สี่ คนในคลิป
นี่ครับ คนเจ็บคือสีเขียวฮะลุงสายทองโดนต่อย
คนที่ต่อยสองคนสีแดงครับในแท็กกับในบอย
ส่วนสีเหลืองนั่นคือคนห้ามเป็นผู้หญิงชื่อว่าคุณสุกัญญาครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่ลุงสายทองเขาอยู่ที่โกดังครับ
ลุงสายทองยินดีมากอายุ ห้าสิบหก ปี
แต่มาโดนต่อยโดนชกแบบนี้ลุงเขาไม่ยินดีด้วยนะครับ
ต้องแจ้งความเอาผิดครับกำลังขนของลงจากรถ
อยู่ในโกดังเก็บของบริษัทแห่งหนึ่งที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
นายพันศักดิ์หรือนายบอย ลูกศรสีแดง
และนายวัฒนยูหรือนายแท็กสีแดงเช่นเดียวกันครับฝั่งก่อเหตุ
อายุเท่ากันเลย สามสิบสี่ ปีครับ เป็นเซลล์ขายของขับรถมาถึงโกดังเสร็จปั๊บลงมาเลย ค่ะ
ตะโกนถามเลยครับ มึงฟ้องเท่าแก่เหรอ ถามลุงสายทองแบบนี้นะฮะ
ไม่ทันฟังคำตอบ บอยเปิดฉากชกเปรี้ยงเข้าที่หน้าลุงสายทองครับ
หลังจากนั้นแท็กเข้ามาเสริมชกอีก ลุงพยายามถอยแล้วถ้าดูจากในคลิปนี้นะฮะ ทั้งสองก็เดินประกบประชิดเลยฮะแล้วก็ชกสลับกันไปสลับกันมาจนลุงล้มนี่ครับจังหวะ
คุณสุกัญญาเป็นเสมียนเช็คสต็อกเข้ามาขอร้องก็เลยเห็นว่ามีสี่คนในช่วงแรกนะฮะ
เข้ามาช่วยห้ามบอกว่าอย่าทำลุงพอแล้วพอแล้วหลังจากนั้นสองคนก็นู่นครับเดินไปนู่นละ
ลุงสายทองบอกว่าสาเหตุที่โดนชกโดนต่อยแบบนี้น่าจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาโมโห
มาถึงปั๊บเขาเลยถามไงว่ามึงฟ้องเท่าแก่เหรอ น่าจะสืบเนื่องมาจากว่ากรณีที่สองคนนั้น
ก็เป็นเซลล์เหมือนกันกับลุงแต่ลุงเนี่ยเซลล์รุ่นใหญ่รุ่นพ่อแล้วเขาเป็นเซลล์รุ่นลูกนะฮะ
ที่อำนาจเจริญ เขาเลยโมโหปมนั้นหรือเปล่า
ในขณะที่คุณสุกัญญาคนกลางที่เข้ามาห้ามบอกว่า
ตอนนั้นกำลังเช็คสต๊อกอยู่ครับตกใจทำอะไรไม่ถูกได้แต่ขอร้องว่า
อย่าทำลุงเลยพอแล้วพอแล้ว แม้เหตุการณ์จะจบและผ่านมาแล้ว
แต่เธอยังกลัวอยู่นะครับเพราะนี่อุกอาจมาก
ใช่ค่ะ ขับรถมาถึงปั๊บลงจากรถแล้วต่อยเลยฮะ
ล่าสุดลุงไปพบตำรวจแล้วฮะ
ทางตำรวจเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าลุงเดี๋ยวขอรวบรวมพยานหลักฐานนะ
มีใบเอกสารยืนยันไหมว่าเจ็บตรงไหนยังไงบ้าง
จะได้ประกอบสำนวนคดีตอนนี้เรื่องถึงตำรวจโรงพักธวัชบุรีแล้วครับ
และความคืบหน้าตอนนี้ครับทางตำรวจลงพื้นที่มาเก็บรวบรวมหลักฐาน
ภาพวงจรปิดสอบปากคำเพิ่มเติม
ลุงสายทองให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเท่านั้นครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
กลุ่มคนก่อเหตุ สองเพื่อนเกลอนั่นน่ะบอยและแท็กเคยขู่ฆ่า
แต่ลุงบอกว่าเขาคงไม่ทำจริงหรอกก็ไม่ทันได้เอะใจครับ
ไม่คิดว่าจะมาจู่โจมแบบนี้ หลังเกิดเรื่องแจ้งความหมดแล้ว
และขอยืนยันเอาผิดถึงที่สุดแน่นอน สิ่งที่ลุงได้บอกกับเท่าแก่เป็นความจริงครับ

แสดงว่าลุงพูดจริงนะเรื่องนี้นะเพราะลุงบอกว่า
ก็ว่าไปตามหลักฐานที่มีลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่ามีคนมีพฤติกรรมโกง
ไปขโมยของทำให้ลูกค้าได้ของไม่ครบอันนี้คือสิ่งที่ลูกค้าเขาแจ้งมา

ผมเคี้ยวข้าวได้ไม่ได้ผมปวดอีกทั้งสองข้างเลยผมบอกเลยนะทำร้ายผมทุบผมทุบผมคนหนึ่งทุบคนหนึ่งออกคนหนึ่งเข้าอย่างนี้แล้วเตะผมผมกระเด็นไปถึงนู่นเลยนู่นถามหน่อยดู
ผมปวดหัวบอกผมจะเอาเรื่องมันที่สุดเลยว่าทำไมมึงทำถึงขนาดนี้ทำไมมึงไม่พูดจากันก่อนทำไมมึงไม่พูดดีๆมึงผิดแล้วมึงยังมาทำร้ายเขาอีกก็มีเมาด้วยครับเพราะว่ามันเมาด้วยกันทั้งสองคนมันเข้ามาแบบอาการเมาด้วยผมบอกเลยผม
อาการมันออกแล้วมันก็รุมทำร้ายผมมันเถมันใส่ก่อนแล้วมันผลักผมก่อนผมก็หลบไงตอนแรกมันก็ซัดผมผมก็หลบหลบมันก็ไปโดนโดนไงมันก็หลบ พอทักสองอันนี้มันเข้ามาอีกไอ้คนชื่อชื่อบอยมันก็เข้ามาซ้ำผมอีกมันก็ซ้ำหัวผมอย่างเดียวมันก็ซ้ำหัวผมตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างเดียวผมก็ได้แต่หลบหลบ สุดท้าย คือผมมันเซไปมันก็เตะผม ก็อย่างที่ลุงแกบอกแหละค่ะแกไม่ได้สู้ไม่ได้อะไรนะแกได้แต่หลบจนแกร่วงลงไปอะ
ทำไมไม่คุยดีๆลุงเขาก็ บอกแบบนี้มาถึงก็ต่อยเลยนะฮะอืม
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจากวันเวลาวงจรปิดคือ ยี่สิบสี่ มีนา
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่แล้วก็ตามความคืบหน้าแล้ว
ตำรวจบอกว่าอย่างนี้นะฮะหลังจากตรวจสอบวงจรปิดและ
สอบปากคำเพิ่มเติมเดี๋ยวจะออกหมายเรียกทั้งสองคนเลยครับค่ะ
คนที่เห็นในภาพวงจรปิดนี่แหละมารับทราบข้อกล่าวหา
และดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเรื่องทำร้ายร่างกายก็ว่ากันไป
แล้วเรื่องขโมยของเรื่องอะไรของทางบริษัทอีกล่ะ
นั่นแหละฮะต้องตรวจสอบแล้วก็ขยายผลเพิ่มเติมครับ อืม